จังหวัดนครสวรรค์ครับ หลังจากพี่มดดำอธิษฐานขอพร
รูปหล่อหลวงพ่อพัฒน์นะฮะที่โอ้โหดูดิโอ้ยืนสูงตระหง่านสง่านะครับ
อยู่ในวัดนะฮะเสร็จปุ๊บเกิดอัศจรรย์ อัชชา พระที่ทรง
พระอาทิตย์ทรงกฎพอดีเลยคุณผู้ชมแม่พี่มดดำชอบเจอเรื่องแบบนี้นะ
หลวงพ่อพัฒน์นะครับหรือพระราชมงคลวัชราจารย์
เจ้าอาวาสวัดทานหารนะฮะหรือว่าวัดห้วยด้วนนะครับ
อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์เป็นเกจิที่เป็นที่นับถือของชาวจังหวัดนครสวรรค์
แล้วก็จังหวัดข้างเคียงปัจจุบันนี้อายุร้อยเอ็ดปีแล้ว
กันเป็นส่วนใหญ่เลยโอ้โหเนี่ยพี่มดดำไปอะ
ก็จะได้เจอได้เห็นอะไรแปลกแบบนี้เอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ